ไปดูดราม่าอีกหนึ่งดราม่าช่วงนี้เนี่ยอากาศเริ่มหนาว
หลายคนก็อยากจะเดินทางท่องเที่ยวอากาศหนาวภาคอีสานภาคเหนือ
แต่ว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะเขาไปที่ทุ่งดอกเก๊กฮวยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ
แต่ว่าไปเซลฟี่แล้วก็ไปเหยียบย่ำ
เขาเรียกว่าดอกเก๊กฮวยตรงนั้นทำให้คนแบบอ้าวเปิดให้ดูสวยๆแล้วทำไมถึงไปค่ะ
คือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนั่นแหละ คืออารมณ์ไปทำพังว่าอย่างนั้น
หลากหลายคนไปเที่ยวกัน ซึ่งสมาชิกเว็บไซต์พันทิปรายหนึ่ง
เขาก็ตั้งกระทู้ร้องเรียนอ้างอิงเนื้อหาจากแฟนเพจรักแม่ปิง
ระบุว่ามีผู้ร้องเรียนเข้ามากลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยบุกเข้าไปถ่ายภาพเซลฟี่
เหยียบย่ำแปลงวิจัยดอกเก๊กฮวยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
แม้ว่าจะมีการนำเชือกมากั้นไว้แล้วก็ติดป้ายว่าห้ามเข้าชัดเจนแล้วก็ตาม
บางรายถึงขั้นจุงสุนัขเข้าไปด้วย
รายก็นั่งเล่นกลางแปลงดอกไม้ทำให้ผลผลิตที่เป็นรายได้ของชาวบ้าน
บางทีแบบอ่าเป็นทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยอยากจะได้ภาพแบบ
เรานอนอยู่ท่ามกลาง แมก ไม้ เออ ท่ามกลาง ทุ่ง หญ้า ก็เลยไปนอนทับดอกไม้เขาซะงั้น
ใช่ลืมไปว่าอ้าวดอกมันตายได้นะคะ
เข้าไปแบบบุกรุกกันเต็มที่เห็นคนอื่นทำก็เลยทำตามหรือเปล่า
มีป้ายห้ามเข้าเลยอ้าวคนอื่นเขาได้เข้าด้วย

สมาชิกรายหนึ่งบอกด้วยว่าสาเหตุที่เจ้าหน้าที่นำเชือกมากั้น

เพราะตั้งใจให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพโดยไม่มีอะไรมาบดบัง
แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่พอใจค่ะ

ซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้เผยแพร่ออกไปผู้คนก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะ
พากันประนามกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไม่เคารพสถานที่
รายก็กล่าวเชิงประชดประชันค่ะ

แล้วก็ปล่อยกระแสไฟช็อตผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎซะเลย

อันนี้เหมือนเวลากันที่มีหมีมีช้างเข้ามา
แบบทำลายเรือกสวนไร่นาเลยนะ

แต่ผู้ใช้งานอีกรายนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์แนวนี้เห็นมาเยอะแล้ว
แล้วก็จะเกิดขึ้นอีกเรื่อยหากคนไทยยังไร้วินัยเช่นนี้
เห็นหลายทุ่งนะคะ ทุ่งดอกทานตะวันเอ

ใช่ไม่ต้องเอารั้วไฟฟ้ามาหรอก
แค่มีวินัยแล้วก็มีจิตสำนึกก็จบแล้ว
คือจริงแล้วถ้าเราเห็นเขาเขียนป้ายห้ามเข้า

สิ่งที่ควรจะคิดไม่ใช่ว่าอ้าวเขาเข้าได้นี่
สิ่งที่ควรจะคิดคือคุณคะเขาห้ามเข้าค่ะ
ใช่ นะ คือบอก ช่วยกันรักษา
ก่อนที่เราจะไม่มีที่เหล่านี้ให้ได้มาเซลฟี่สวยลงโซเชียลมีเดียกัน

ต้นที่แบบต้องอยู่ในภาพยนตร์เกือบทุกเรื่อง
คนญี่ปุ่นเขาระบุเลยนะว่าเป็นคนชาวเอเชีย
ซึ่งระบุด้วยว่ามีเชื้อชาติไทยอยู่ด้วย

เขาเขียนว่าห้ามไปสองปีสามปีก็แล้ว
ก็ยังเข้าไปทำลายจนทำให้พื้นที่ตรงนั้นที่เป็นนาข้าวของเกษตรกร

มันน่าเสียดายทั้งที่หนึ่งคือต้นไม้สวยมันอยู่แบบนั้นอยู่แล้ว

ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นต้องตาย
มาทำความรู้จักทุ่งดอกเก๊กหวยนี้เพิ่มเติมกันหน่อย

รู้สึกอยากหวงแหนมากกว่านี้นะคะ
นายธนวัฒน์รอดขาวค่ะนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ

ว่านี่เป็นทุ่งดอกเก๊กหวยอินซี
เป็นโครงการที่ส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับชาวบ้านเกษตรกร
ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยแม่โจ้
โดยได้รับงบประมาณแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็มีตัวชี้วัดว่าต้องเก็บผลผลิตได้เท่าไหร่

ดอกเก๊กหวยได้เริ่มบานเต็มพื้นที่สามไร่
จนเริ่มมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเยี่ยมชม

เบื้องต้นนายธนวัฒน์ก็อยากจะขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวนะคะ
เดินถ่ายรูปตามร่องแปลงที่กำหนดไว้
อย่าเดินลัดแปลงหรือเหยียบต้นเก๊กหวย

แล้วก็กระทบต่อรายได้ของเกษตรกรที่ยังต้องเก็บผลผลิต
ส่งให้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อทำการทำไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ
แล้วก็คาดว่าเกษตรกรจะเก็บดอกเก็ตหวยหมดภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
ส่วนพิกัดของทุ่งดอกเก๊กฮวยอินซีนี้
คุณผู้ชมไปชมได้นะคะแต่ว่าไม่ไปเซลฟี่ข้างในแล้ว
ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สาม ไร่ของสำนักฟาร์ม เก้าร้อยเจ็ด ไร่
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ตำบลบ้านโป่งอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ